ไปดูเรื่องของสิ่งประดิษฐ์สุดเจ๋งสุดล้ำ
Oh my god จอชมันยอดมากเลย อ่า
แน่นอนค่ะเพราะพูดถึงเรื่องของงานประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์เนี่ยนะคะ
ส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงของที่มันแบบ
นำมาใช้งานไม่ได้จริงถูกไหมคะ
แต่ว่าทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี

เอามาผลิตเป็นแผ่นรองเท้าอัจฉริยะ
ให้ผู้ป่วยโรคข้อเข่าได้ใช้งานคุณผู้ชม

ของทีมวิจัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ก็ได้คิดค้นชื่อว่าสุรโซค่ะ
ก็คือแผ่นพื้นรองเท้าอัจฉริยะสำหรับผู้ป่วยข้อเข่า

วางลงไปในรองเท้าเนี่ยให้เป็นพื้นรองเท้านี่นะคะ
แล้วก็ให้ผู้ป่วยเดินเหินใช้งานได้
จะช่วยทำให้เป็นการกายภาพบำบัดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านข้อเข่า

ส่วนนี้ค่ะใช้คู่กับเครื่องไม้เครื่องมือที่สามารถบันทึกข้อมูลในโทรศัพท์
แล้วมันก็จะส่งผ่านออนไลน์ไปยังแพทย์หรือโรงพยาบาลที่ลงทะเบียนเอาไว้
อย่างปุ่มพื้นรองเท้าเป็นเท้าสองข้างนี้ใช่ไหมคะ
ดำนี่คือพื้นของมันแต่ถ้าหากว่ามันมีแรงกดอะไรที่ไม่สม่ำเสมอหรือจุดไหน
มันก็จะขึ้นไฟสีชมพูสีม่วงอย่างนี้ค่ะ
การทิ้งน้ำหนักไม่เท่ากันแล้วมันจะมีผลต่อหัวเข่า
ใช่ค่ะแล้วพอคุณรู้ว่าคุณเดินแบบไหนอะไรยังไงกับเจ้าแผ่นรองเท้าแบบนี้
มันจะมีสถิติขึ้นมันจะบอกเลยว่าคุณเดินผิดที่ผิดทางผิด
น้ำหนักถูกไหมลงน้ำหนักผิดจังหวะไหน
ลงไปข้างไหนมากกว่าข้างไหนเนี่ยค่ะ
เขาก็จะประเมินแล้วก็จะบอกคุณว่าคุณต้องทำแบบนี้นะ
ซึ่งแผ่นรองเท้าอัจฉริยะเนี่ยนะคะถ้าต่างประเทศนี่ราคาเป็นล้านนะ
แต่พอมาที่เมืองไทยเราเนี่ยคิดค้นวิจัยใช้วัสดุอุปกรณ์ภายในประเทศร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำให้ต้นทุนลดลงไปได้เยอะเลยจากหลักล้านเหลือแค่หลักหมื่นนะคุณ
โอ้โหมันต่างกันขนาดนั้นนะคะ ลดลงไปเยอะนะครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ทางทีมวิจัยมทศเองก็ได้ลงนามสัญญาอนุญาตให้ผู้ประกอบการสตาร์ทอัพรุ่นใหม่
เอางานวิจัยนี้ไปทำนวัตกรรมไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์
ในอนาคตรับรองเลยว่าผู้ป่วยข้อเข่าจะได้ใช้เทคโนโลยีดีราคาไม่แพง
และที่น่าภูมิใจก็คือเป็นผลงานคนไทยด้วยกันเองแบบนี้คุณ
เรื่องแบบนี้จริงผมอยากจะเมาส์มากเลย
คุณจะรู้จักกับน้องพิชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรธ

พิชชี่เขาเคยไปทำเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มา
เรื่องพื้นรองเท้าเรื่องของพื้นรองเท้าเรื่องของการวิ่ง

มันจะมีสถิติที่บอกเลยนะว่าคุณลงน้ำหนักผิดจังหวะยังไงอะไรยังไง

แล้วบางทีเขาวิ่งวิ่งไม่ตรงวิ่งเอียง
น้ำในหูไม่เท่ากันหรือเปล่าเนาะ

เขาจะมาบ่นเจ็บข้อเข่าบ้างเจ็บหัวเข่าบ้างเออ
พอเจ้าได้เจ้าเครื่องนี้ไปปุ๊บนะโอ้โหวิ่งนี่
กระเมนตีรังกาล้มในระนาดเลย

คือจริงแล้วเนี่ยไอ้นวัตกรรมต่างเนี่ย
มันก็พัฒนามาเพื่อทางการแพทย์ถูกไหม
ปัจจุบันนี้ผู้สูงอายุเอ่ยหรือว่านักกีฬาเนี่ย

เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นแนวทางที่จะวิจัย
แล้วก็พัฒนาออกมาเพื่อที่จะช่วยนะ
อำนวยความสะดวกในการแพทย์ให้ดียิ่งขึ้น